เพราะว่าวันนี้คือวันที่สุขสุดจะพากันไปที่เมืองพัทยา
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียว
กิจกรรมทางทะเลก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
วันนี้จะพาไปนั่งเรือยอชแบบชิลๆสบายๆ ไฮโซว้า ว

ไม่ใช่เฉพาะกรุ๊ปเรากรุ๊ปอื่นก็มาแชร์ค่าใช้จ่ายกันได้
ร่วมสนุกกันมีเพื่อนใหม่ด้วยกันได้นะคะ
ไปนั่งเรือยอชพร้อมกันกับคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ
ท้องฟ้าท้องทะเลสีครามงดงามจับตาค่ะ
ที่นี่นะคะเคยเป็นสถานที่จัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่
และถือว่าเป็นท่าจอดเรือยอสมาตรฐานสากลแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
วิวสวยๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะสำหรับคนที่จะล่องเรือยอชต์จากที่นี่
ทรงตัวได้ดีเยี่ยมและนุ่มนวลในการล่องทะเลอ่าวไทยครั้งนี้ค่ะ

เรือลำนี้นะคะ กว้างขวางสามารถจุคนได้ราว หกสิบ คน เหมาะแก่การมาเป็นทัวร์หรือหมู่คณะ
จุดชมวิวสวยๆก็จะมีสองจุดหลักค่ะก็คือด้านหน้าของเรือ
โดยจะมีตาข่ายสองผืน สามารถลงไปนั่งเล่นได้ นอนเล่นได้ กระโดดโลดเต้นได้ หรือว่าจะยืนแชะภาพสวยๆ
อีกมุมสามารถยืนหมุนตัวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ นั่นก็คือดาดฟ้าเรือ
รับลมเย็นๆชมวิวของท้องทะเลอ่าวไทยอันกว้างใหญ่และหมู่เกาะระหว่างทาง
บนเรือมีอาหารให้บริการด้วยค่ะ เป็นอาหารทะเลทั้งหมึก ทั้งกุ้ง หอยเชลล์สดๆ ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆ
ตักเสร็จแล้วก็นั่งประจำที่ค่ะ แล้วอิ่มอร่อยแบบฟินสุดๆ กับโต๊ะอาหารบนเรือหรูกลางท้องทะ
เราจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ในการเดินทางจากท่าเรือโอเชียนมารีนายอชต์คลับไปจนถึงเกาะครามน้อยค่ะ
ซึ่งที่นั่นนะคะ ก็จะมีธรรมชาติใต้ท้องทะเลที่ยังอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การทอดสมอค่ะ
และให้เรานะคะกระโดดลงน้ำไปดำดูปะการังนั่นเองค่ะ
ท้องทะเลอ่าวไทยสีฟ้าสดใสสวยงามจับตาปะทะแสงแดด
ซึ่งเรือของเรานะคะก็มาจอดตรงกลางระหว่างเกาะครามน้อยและเกาะครามใหญ่
จากมุมนี้ค่ะจะเห็นแนวปาการังแบบชัดเจน
ใส่อุปกรณ์ดำน้ำเสื้อชูชีพ

ท้องทะเลอันกว้างใหญ่

ว่ายไปสักพักก็จะถึงแนวปะการังที่อยู่ใกล้กับเกาะครามใหญ่
หอยเม่นตามแนวปะการัง มีปลาที่กำลังแหวกว่าย
กิจกรรมทางทะเลยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ขึ้นเรือมาก็มีคันเบ็ดให้บริการ
ตกปลาทะเลหมุนรอบกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
ทริปนี้เรายังได้เห็นลิงทะเลนับร้อยตัวบนเกาะเป็ดค่ะ
ซึ่งเป็นลิงสแมที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเอามากๆ
เรือนำเที่ยวหลายลำก็แวะพานักท่องเที่ยวมาลงที่เกาะนี้ด้วย
ล่องเรือยอร์ชเพื่อการท่องเที่ยวเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น
จากเมื่อ สาม ปีที่แล้วเฉลี่ยประมาณ สามร้อย คนต่อวัน
จนตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อย คนต่อวันค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าจะต้องเสียสตางค์มากมาย
เพื่อท่องเที่ยวในบรรยากาศรู้แบบนี้
แต่จริงแล้วค่ะแค่ประมาณ สามพัน บาทต่อคน
ก็สามารถสัมผัสประสบการณ์อย่างนี้ได้ค่ะ

ก็ สองพันเก้าร้อย นะครับเอ่อก็จะได้ แปด ชั่วโมงรวมอาหาร
รวมทุกอย่างบริการบนเรือเลยนะครับ
นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะมาเป็นคู่รักพักที่โรงแรม

เราก็มีราคาสำหรับเอ่อเป็นคู่นะครับ
กลับขึ้นฝั่งมาก็อิ่มเอมกับบรรยากาศธรรมชาติกันต่อค่ะ
แม้ว่าจะเปิดให้บริการได้ไม่ถึงปี
ร้านนี้ชูบรรยากาศธรรมชาติและวิวที่สวยงามค่ะ
มีทางลงหาดให้ได้เดินเล่นก่อนที่จะมาทานอาหารเย็นใต้บรรยากาศที่สวยงาม
เมนูที่นี่ต้องบอกว่าเด็ดทั้งอาหารคาวหวานไทยและยุโรปค่ะ
อย่างซีฟู้ดอาหารทะเลสดเด็ดจริงที่น้ำจิ้มรสจัดจาน
เปรี้ยว เผ็ดถึงใจ
เมนูซี่โครงหมูอบเนื้อร่อนรสชาติกลม
เสิร์ฟพร้อมกับมันบดเนื้อเนียนไม่เลี่ยนแถมอร่อยมากๆ
ปลากระพงทอดน้ำปลา เนื้อปลาสดกรอบ พร้อมกับน้ำจิ้มมะม่วงที่เลิศรส
การันตีความอร่อยด้วยเชฟหนุ่ยพงศธรสุราชนะคะ
เชฟฝีมือดีจากรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
และได้ไปกระทบไหล่กับกอดอนแรมซี่เชฟระดับโลกมาแล้วค่ะ
จับต้องได้แน่นอน เพราะว่ามันมีตั้งแต่ไม่ ตั้งแต่ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทอย่างพวก
อาหารทานเล่นเนี่ยฮะจนไปถึงถ้าซีฟู้ดก็ สามสี่ร้อย ขึ้นไปแล้วแต่ของ
แต่ว่าจับต้องได้เลยคือเป็นราคาที่เราเซ็ตให้ให้กินกินได้จริงๆ
ราคาก็รวม เป็นราคาเน็ตอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ คือตอนตั้งราคาก็คิดแล้วว่ามันต้องแบบเป็นราคาที่แบบ เราทานกันได้จริงๆนะ
รสชาติอาหารต้องบอกว่าถึงรสทุกอย่างค่ะ
เปิดให้บริการ แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาบนเขาพระตำหนักพัทยา
มีมุมนั่งชมวิวฟินๆ เห็นวิวเกาะล้านแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
มีโปรดติดตามตอนต่อไป